คุณผู้ชมค่ะพูดถึงวงการบันเทิงวงการเพลงในบ้านเรานะคะ
ต้องยอมรับว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเอาจริงเอาจังกันมากเลยนะคะ
พูดถึงลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงหนึ่งคนที่โดนหลายคดีมาก
เรียกได้ว่าขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปห้าสิบกว่าคดี
ฉันว่าพวกเราอ่านข่าวของพี่หนุ่มกะลาเนี่ยมากกว่าห้าครั้ง
ดิฉันว่าเกือบห้าสิบครั้งเกือบห้าสิบคดีเลยนะคะ
หลายวันก่อนเนี่ยพี่หนุ่มกะลาเขาก็มีการโพสต์รูปนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นภาพข้อมือของตัวเองแล้วก็มีร่องรอยของการถูกใส่กุญแจมือด้วยนะ
คือพี่หนุ่มเขาก็โพสต์ระหว่างเดินทางไปขึ้นศาลที่นครศรีธรรมราช
พร้อมกับบรรยายความรู้สึกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
บางทีผมก็รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายจังที่ต้องเหนื่อยไม่จบไม่สิ้นสักที
กลางคืนจับไมค์กลางวันถูกใส่กุญแจมือ
แต่ความโชคร้ายก็มีความสวยงามซ่อนอยู่เสมอ
ทุกครั้งที่ผมเดินทางมาเรื่องคดีผมจะเจอแต่มิตรภาพที่ดีเจอคนที่ดี
ได้ยินแต่คำว่าให้กำลังใจตลอดทาง
สรุปว่าต้องขอบคุณความโชคร้ายที่ทำให้หัวใจของผมแข็งแรงขึ้น
และทำให้ผมยิ้มได้กว้างกว่าที่เคย
พี่หนุ่มเขาโพสต์ข้อความนี้ไว้แบบนี้นะคะ
ซึ่งโพสต์นี้นะคะก็จะมีเพื่อนดาราศิลปินจำนวนมาก
เข้ามาให้กำลังใจพี่หนุ่มเยอะมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณบอยปกรณ์เองโอปอลปานิสรานะคะคุณบอยพิชเมคเกอร์
โจ๊กโซคูแล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มก็มีเหมือนกัน
ด้านนักร้องหนุ่มเสียงคุณภาพอย่างพี่ไอซ์สรรยู
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขอฝากกำลังใจผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรา
เพราะว่าครั้งหนึ่งเคยทำงานร่วมกับพี่หนุ่มกะลาด้วย
แล้วก็เชื่อว่าพี่ชายจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้

ที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายบางทีมันเกิดขึ้นจากความรู้เท่าไม่ถึงการ
ความไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ความตั้งใจอันดีทั้งหมดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นนายเชื่อว่าความตั้งใจอันดีของพี่หนุ่มในครั้งนี้เนี่ย
มันจะส่งผลทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีครับ
ซึ่งเพื่อนพ้องที่ร่วมวงการบันเทิงร่วมวงการเพลงเองเนี่ยนะ
ก็เห็นอกเห็นใจนะเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยต้องเดินทางไปรายงานตัว
ไปขึ้นโรงขึ้นศาลทั่วประเทศอะคุณห้าสิบคดีเนี่ยโอ้โหกี่สอนอ
สอนอหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วต้องไปรายงานตัวทุกที่ทุกที่ทุกที่
ซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลยนะคะ
ที่จะต้องมารับอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเอาจริงจริงยุคสมัยนี้อะ
เรื่องลิขสิทธิ์เพลงอะโอ้โหมันรุนแรงมากเพลงนึงนี่กี่หมื่นก็ไม่รู้อะคุณ
ศิลปินเองเนี่ยเขามีการย้ายค่ายย้ายสังกัดแต่เพลงเนี่ย
มันไม่ได้ย้ายไปตามตัวของศิลปินนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่เอาเพลงของต้นสังกัดไปร้องเมื่อมันผิดกฎหมาย
มันก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะคะ
แต่ยังไงเห็นใจนะ แฟนเพลงรวมไปถึงคนในวงการบันเทิงเองก็ร่วมให้กำลังใจกับพี่หนุ่มกะลานะคะ
สู้กันต่อไปอีกห้าสิบคดีนะคะคุณผู้ชมนะคะพี่หนุ่มใช่แล้ว